งานที่นี่เรียกว่างานยี่เป็งเจ้านะฮะ
งานยี่เป็งประเพณียี่เป็งนะครับ

บอกว่านักท่องเที่ยวเดินทางไปลอยกระทงจำนวนมากเลย
เขาก็จัดท่าน้ำไว้ให้ลอยกระทงดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ยังได้เดินดูร้านรวงต่าง

ถ้าเห็นภาพมุมกว้างก็จะเห็นนี่คุณ
กระทงใหญ่ก็ลอยอยู่ในคลองนะครับ
ส่วนที่ท่าน้ำหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ตรงนี้ติดแม่น้ำปิ่ง
นักท่องเที่ยวพากันไปลอยกระทงและชมความงามของสายน้ำปิงยามค่ำคืน
มีการจัดทำโป๊ะไว้หลายจุดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งประเพณียี่เป็งเชียงใหม่นี้จัดขึ้น
ภายใต้แนวคิดค่ำคืนแห่งสายนาทีวิถีแห่งวัฒนธรรม
ซึ่งการจัดตลอด สาม วันคือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คืนนี้และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ที่นี่เขามีแห่กระทงใหญ่ด้วยนะครับ
ก็เรียกว่า มีทั้ง งานกระทงเล็กและมีทั้งงานกระทงใหญ่นะครับ
ส่วนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสำรวจปากคลองตลาดหน่อยครับ
บรรยากาศสุดคึกคักเลยมีประชาชนผู้ค้ารายย่อยแล้วก็นักเรียนเนี่ย
แห่มาซื้อกระทงสำเร็จรูปหรือไม่ก็ซื้อวัสดุอุปกรณ์

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะทำกระทงรักโลกนะครับ
วัสดุธรรมชาตินะครับรวมทั้งกระทงเปลือกข้าวโพด
นี่ก็ขายดีนะเขาบอกว่าทนทานย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
น้ำหนักเบาเวลาลอยมั่นใจว่าลอยแน่
แล้วสีมันสวยด้วยไง สีสวยด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีกระทงที่อาจจะไม่ใช้วัสดุพวก
อาหารปลาที่มีสีสันสดใสหลากหลายรูปแบบ
นี่คุณดูสิฉลามก็มี นะฮะซุปเปอร์ฮีโร่ก็มานะฮะ

แล้วก็กระทงรูปแบบต่างดึงดูดความน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ

เหมือนกับการใช้แสงเหมือนกับเห็นว่ากระทงของเรามันลอยอยู่ในคลองจริงหรอกคุณ

คุณเขาบอกว่าแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือคุณก็ลอยได้แล้วค่ะแค่นี้เองค่ะ
กระทงทุกใบจะลอยอยู่บนผิวน้ำในคลองโอ่งอ่างแบบนี้
แล้วภาพมันสวยเหมือนจริงเลยอะเนี่ย

คือเขาบอกไปเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างได้นะ

แล้วคุณก็เข้าไปในแอปสักพักหนึ่งปล่อยกระทง

แต่ว่าเราใช้แอปประกอบกับนี่ทันสมัยดี
ใช่นี่คือเขาทดลองปีนี้นะทำช่วงระยะเวลาสั้น

ที่นี่ไอเดียดีเจ๋งมากนะ

ดี๋ยวลอง เออนะครับ